คุณผู้ชมครับเวลาเราหิวสัตว์เลี้ยงเรามันก็หิว
เราหนีน้ำท่วมออกมาเอาล่ะบางทีเราก็ไม่สามารถพามันออกมาได้
คุณผู้ชมครับที่อุบลราชธานีน้ำยังท่วมหนักอยู่
แม่หมาหนึ่งลูกหมาห้าแล้วคิดดูมันอยู่จนวันนี้
มันจะร้อนไหมมันจะหิวไหมล่าสุดมีคนช่วยออกมาได้แล้วครับ
มามากินใจเย็นใจเย็น นี่นี่นี่นี่นี่ลูกลูกนี่ นี่ ใจเย็นนะ

ฝนตกหนักครับและน้องก็ป่วยแล้วก็เปียกด้วยครับตอนนี้

โอ้โหหิวมากหิวมาก

คุณกังนะฮะ สุพัฒน์วิริยะสืบพงศ์นะครับ
โพสต์เฟซบุ๊คเล่าเหตุการณ์บอกว่า
เขาและทีมประสุทธิ์จังหวัดนั่งเรือก็ไปช่วย
น้องหมากลุ่มนี้มีห้าตัวนะ

หิวโซมันไม่สบายด้วยนะ
อยู่บนหลังคาสังกษีร่วมเดือนแล้วครับ
เพราะดีจริงที่ตรงนี้คือบ้านบุงกาแซว

นะครับถ้าไม่มีใครมาช่วยหมากลุ่มนี้อดตายแน่นอน
นะครับวันนี้คุณกังเนี่ยกลับไปที่จุดเดิมอีกครั้ง
ไปช่วยแม่หมาและลูกหมาอีกเจ็ดตัว
ออกมาจาก หลังคา ครับไปดู กันฮะ โอ้โหเจ็ดตัวอืม

แม่หมาครับผู้ลูกดกแล้วก็ดีใจครับ

เนี่ยครับมีการทักทายแล้วก็เป็นมิตรมาก
ดีใจแล้วก็เห็นลูกปลอดภัย

คือเป็นหมาที่น่ารักแล้วก็คงร้อนนะครับ

เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะรับไปเลี้ยงล่ะ
คุณกังเล่าบอกว่าตอนไปรับน้องหมานะ
มีคนเนี่ยเข้าไปเอาไปเก็บมันไว้ในห้องเจ็ดตัว
เป็นห้องเล็กไม่มีอาหารนะครับ
น้ำที่ตั้งเอาไว้ก็เป็นสีเหลืองแล้วนะ นะฮะ
ตอนแรกก็คิดเข้าไปถึง
คิดว่าหมาแม่จะดุนะตอนเข้าไปจับ
แต่ปรากฏว่าทุกตัวยอมแต่โดยดีเลยยอมรับการช่วยเหลือ
ช่วยออกมาได้แม่หมาลูกหมาโอ้โหมันดูสดชื่นฮะคุณผู้ชม ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจะส่งต่อให้มูลนิธิเส้นได้

เดี๋ยวน้ำลด แล้วจะส่งคืนบ้าน ค่ะ
แต่บ้านใครยังไม่ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยนะ

หลังน้ำรถเจ้าของก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว